บันเลงดนตรีไทยนั้นผู้บันเลงจะไม่ดูโน้ตจะต้องบันเลงด้วยความจำและประดิษฐ์ทำนองบันเลงเครื่องดนตรีของตนไปด้วย
ทำนองเนื้อเพลงนี้ถ้าเป็นวงปีภาษก็จะอยู่ที่การตีของวงใหญ่
นักดนตรีทุกคนจะต้องบันเลงเพลงสอดคล้องไปกับธรรมนองของคล้องวงใหญ่ด้วย
บันเลงระนาดเอกซึ่งเป็นผู้นำวงจะต้องตีเก็บทีให้เกี่ยวกอดไปกับธรรมนองของคล้องวงใหญ่ซึ่งเป็นผู้ดำเนินเนื้อเพลง
เช่นเดียวกับผู้ตีระนาดทุ้มที่จะหยอกล้อยั่วเยาว์ไปกับธรรมนองเพลงของคล้องวงใหญ่เช่นเดียวกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน